กลับมาออนทัวร์กันต่อนะครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับ
เมนูต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นของชาวจีนอยู่นานครับ
กับร้านอาหารจีนยูนานที่เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

คุณนกนะฮะเป็นเจ้าของร้าน

หญิงปิงยูนานหญิงปิงแปลว่าอะไร

ทางร้านนี่เราเสิร์ฟอาหารจีนอยู่นาน

แต่ว่าเมื่อก่อนร้านเราจะอยู่ในตัวอำเภอแม่สายนะคะ

อาหารจีนยูนานจริงๆเนี่ยจะหนักพวกเครื่องเทศ

แต่ว่าคนไทยจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่

แล้วก็มีรสชาติจัดจ้านของพวกเครื่องเทศ
แต่คุณพ่อก็จะนำมาประยุกต์ปรับสูตรนิดหน่อย

คุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนจีนยูนานเหรอ

แต่ว่าคุณพ่ออยู่เมืองไทย

แล้วก็คุณพ่อก็เรียนเพิ่มเติมด้วย

ความนิยมของคนเชียงรายเป็นไงบ้าง?
คนที่นี่จะทานอาหารยูนานเยอะนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ติดกับชายแดนจีน สิบสองปันนาด้วย อ๋อ
ก็คือคนจากสิบสองปันนาก็ข้ามมากินด้วย

ก็คือเราเหมือนเป็นญาติเป็นมิตรสหายกันอยู่แล้ว

เอาล่ะอยากจะรู้แล้วว่าเส้นบะหมี่ของทางยูนาน

บุกมาถึงร้านอาหารจีนในตำนานทั้งที
ก็ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงมากแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปลองชิมรสชาติของบะหมี่ผัดยูนาน

อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะไร้เทียมทานแค่ไหน

นนท์เป็นหัวหน้าเชฟของทางร้าน

หมี่อยู่นานมันแตกต่างกับเส้นหมี่ของประเทศไทยยังไงครับ

ซอยนะฮะ แล้วก็มีถั่วงอกมีแครอทซอยครับ หอมแป้งครับผม ต้นหอม กุ้ยช่าย แล้วก็แฮมยูนานค่ะ มีเนื้อไก่ด้วยค่ะ เออนี่ไก่ ส่วนผสมที่ใส่เครื่องปรุง
มีอะไรบ้างเนี่ย ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวครับผม น้ำตาลแล้วก็พริก
นั้นเลย ไอ้นี่วิธีการผัดเนี่ยมันต้องมีเคล็ดลับขั้นตอนอะไรบ้างไหม ครับ การ
ผัดนะครับอยู่ที่การควบคุมไฟครับผม

ทำไมตอนตอนใส่เครื่องปรุงไม่ใช้ไฟอ่อนร้อนเชฟร้อนมือ ไม่

เดี๋ยวหมี่มันจะไหม้ครับ
จากเทคนิคการควบคุมไฟในการผัดแล้วนะคะ
ที่ร้านหญิงปิงยูนานก็ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนั่น
ก็คือลำดับในการใส่เครื่องต่างลงไปผัดนั่นเอง
ซึ่งในขั้นแรกนั้นนะคะเชฟนนท์ของเรา
จะใส่เห็ดหอมและแฮมยูนาลงไปก่อน
แล้วก็วาดลวดลายการผัดไปสักพัก
ได้กลิ่นของเห็ดหอมและแฮมยูนาน
ลอยเตะจมูกขึ้นมาก่อนจะใส่เส้นบะหมี่ที่ลวกแล้วลงไป
จากนั้นให้เบาไฟแล้วเริ่มใส่เครื่องปรุงรสต่างๆค่ะ
ให้ส่วนผสมเข้ากันอีกสักพัก
ก็ใส่ผักต่างเช่นแครอทถั่วงอกและใบกุ้ยช่าย
เป็นการปิดท้ายเพื่อที่ผักจะได้ไม่สุกมาก
เวลาทานก็จะได้สัมผัสถึงความเหนียวนุ่มของเส้น
และความกรุบกรอบของผักด้วยนั่นเอง
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ

ไม่เค็มไม่หวานไม่อะไรแต่มันจะมาหอมหอม

ถือว่าผมว่ารสชาติมันก็ถูกปากคนไทยนะ
พี่นกพี่นนท์แต่ละคนแบ่งหน้าที่กันอย่างไรบ้าง

ใช่ค่ะ เราไม่ได้จ้างเชฟครับทำกันเองครับ สาม
ผมเริ่มมาทำได้ เจ็ดแปด ปีครับผม

ก็คือคุณพ่ออยากให้ผมทำดูแลกิจการต่อครับ
ฝึกอยู่นานไหมกว่าคุณพ่อจะยอมปล่อยมือให้เราทำเองคนเดียว?

คือต้องเตรียมของต้องอะไรทุกอย่างครับผมใช่ค่ะ
คุณพ่อสอนเคล็ดลับในการทำธุรกิจกับเราอย่างไรบ้าง
หนึ่งต้องซื่อสัตย์เลยค่ะ ครับ

ลูกค้าคือสิ่งสำคัญกับร้าน ครับ
เราต้องบริการลูกค้าให้ดี
แล้วก็รับฟังคำติชมของลูกค้า

ก็คือถึงแม้ว่าร้านจะเปิดมานานยี่สิบกว่าปีแล้วก็ตามเนี่ย
เราก็พร้อมที่จะปรับปรุงและพัฒนาต่อไปเรื่อย

สิ่งที่ทางรุ่นสองเนี่ยได้พัฒนาร้านให้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมีอะไรบ้างครับ
คือเดิมเนี่ยร้านเราจะเป็นสไตล์แบบยูนานเลยค่ะ
เข้ามาเป็นจีนโบราณเลยอย่างเงี้เหรออืม
ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าพอเราย้ายมาที่นี่ค่ะเราก็ปรับเปลี่ยนรูปโฉมของร้านใหม่ ครับผม
คือทำให้มันดู modern ขึ้นทันสมัยขึ้น

แต่ว่ารสชาติอาหารเนี่ยยังคงรสชาติเดิม

ก็จะมีอาจจะทำเป็นอาหารฟิชแข็งค่ะ
แบบเทคโอเวย์เอากลับบ้านไปปุ๊บเข้าเวฟได้เลย

ก็จะเป็นเขาหยกขาหมู
ขาหมูยูนานมันดังอยู่แล้วนี่ใช่ไหมบวกกับร้านเรา

เมนูมากมายเลยนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย

เมนูแนะนำก็เป็นเขาหยกนะคะ เขาหยกนะ.

นึ่งกับผักดองอยู่ข้างยูนานข้างล่าง

อันนี้ใช่ไหมเมนูที่เราจะพัฒนาเป็นแบบว่าแช่แข็ง

ใช่ค่ะจานนี้จะรสชาติเข้มข้น อืมอะ

แล้วก็เป็นเป็ดทอดยูนานนะคะ เป็ด
ทอดอยู่นะของเราจะใช้เป็นเป็ดไทยนะคะ
ทุกเมนูนี้เรียกได้ว่าเป็นยูนานแบบ

ปรับนิดหน่อยเพื่อให้ถูกปากคนไทย
แต่ความจัดจ้านของอาหารนี่ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่.

ตอนนี้ร้านใหม่เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านเราจะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายนะคะ

เลี้ยวมาทางสี่แยกไฟแดงครับ

โอเคมีเฟซบุ๊คอินสตาแกรมอะไรที่คนจะติดตามได้ไหมครับ

ขอบคุณมากค่ะ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชฟ ครับ
สวัสดีครับ ใช่แล้วครับ ล้างผักเหรอ

เอางี้เชฟอยากให้ผมทำอะไรเชฟบอกเลยนะเดี๋ยวผมทำให้ทุกอย่างเลย โอ้ทำไมวันนี้ขยันจังเลย รู้ใช่ไหม
ว่าจะได้กินของอร่อย เปล่าไม่รู้จริงๆ เสียงสูงคือคนโกหก ได้ได้ครับผม เตรียมของดีกว่าถ้างั้น อ่า พี่จะช่วยผมใช่ไหมถ้างั้น เนี่ยผมเอางานหนักให้พี่เลย โอเคใช่

เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการผัดพริกแกงก่อนนะครับ

นิดเดียวเราต้องผัดให้พริกแกงเนี่ยเขา มีความหอมขึ้นมาก่อนนะครับ

หาซื้อง่ายไม่ต้องคันให้เสียเวลาเนอะ
ยังดีกว่าตรงที่ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับ

นะครับ เวลาปรุงรสเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ
ใส่น้ำตาล ปี๊บลงไป
แล้วทำอาหารและทำแกงเนี่ยผมจะชอบใช้น้ำตาลปี๊บ
ก็คือน้ำตาลปี๊บเนี่ยเขาจะหวานแบบหวาน

กล่อมขอใส่กะปิลงไปเพิ่มหน่อยนึง

ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่เนื้อปูและใบชะพลูลงไป

นะครับ เราแค่มาใส่ให้เขาแบบมีรสชาติ
ดูดซึมน้ำลงไปนะครับ

โอ้โหเพียบเลยขอบคุณครับ

แป๊บหนึ่งให้ผักเขาสลดสลด

เสร็จเรียบร้อยนะครับขนมจีนน้ำยาปู

นี่ครับนี่จะบอกว่าเป็นแกงไทยที่มีกลิ่นหอมนมเบานะ
รสชาตินี่ก็เข้มข้นหอมมัน
อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยจริงครับ

นอกจากเมนูเด็ดๆในวันนี้แล้วนะครับ
ผมยังมีเมนูเส้นที่อร่อย
แล้วมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายมาฝากกันนะครับ

ถ้ามันอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวเชฟทำอีกหม้อนะ
ส่วนนี้ผมจะเอาห่อกลับบ้านให้คนที่บ้านกินนะ

เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เฮ้ยไหนบอกว่าช่วย กันทำไง ครับ พี่ เอานี่ ด้วยเอานี่ด้วยเอานี่ไป ด้วยนั่นแหละฮะนั่น แหละฮะ